คุณผู้ชมคะชวนคุณผู้ชมคุยเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
ว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไง
เรื่องนี้ถูกแชร์อยู่ในโลกโซเชียลนะคะ
เขาโพสต์ภาพคนขับแท็กซี่
ถูกตีด้วยของแข็งเย็บไปสิบเอ็ดเข็มที่หัวค่ะ
เหตุการณ์ก็คือคนขับแท็กซี่คนนี้
เช่ารถแท็กซี่มาจากอู่แท็กซี่
แล้วพอเอาไปขับเนี่ยรถชน

ลูกเจ้าของอู่โมโหที่ขับรถแท็กซี่ไปชน

คนโพสต์เขาก็เลยโพสต์เพื่อจะถามว่าเอ๊ะ
คุณคิดยังไงกันอู่ทำรุนแรงเกินไปหรือเปล่า
เนี่ยค่ะคนโพสต์เขาบอกว่าคนขับแท็กซี่แถวบ้าน เช่ารถไปขับ เอารถไปชน แต่แผลที่หัวภาพเนี้ย

เกิดจากเจ้าของอู่โมโห

คนโพสต์เขาบอกว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมว่ามันเกินไป

พ่อแม่พี่น้องช่วยประนามคนทำหน่อย
โพสต์นี้คนแชร์เยอะมากนะคะเราก็เลยส่งทีมข่าวของเราไปคุยกับคนเจ็บ
คุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวของเราไปคุยกับนายธานินสุนทรรสอายุสี่สิบสองปี
คนขับแท็กซี่ที่ถูกลูกเจ้าของอู่เอาเก้าอี้ฟาดหัวเย็บไปสิบเอ็ดเข็มค่ะ
เจ้าตัวบอกว่าช่วงเย็นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม
เขาขับรถแท็กซี่ เช่ามาจากอู่ในซอยเสรีไทย ก็ขับไปบ้านเพื่อนในซอยเสรีไทยสามสิบ
ไปกินเหล้า เขายอมรับว่าเขากินเหล้าสังสรรค์พอถึงเวลาต้องคืนรถก็เลยขับรถแท็กซี่
ทั้งทั้งที่เมาเนี่ยแหละค่ะออกจากบ้านเพื่อนมาแต่เขาบอกว่าตอนนั้นเขารู้สึกว่าเขาขับไหว
พอขับรถออกมาจากบ้านเพื่อนเพื่อจะเอาแท็กซี่กลับไปคืนอู่
ขับเข้าไปในซอยเสรีไทยห้าสิบห้าจังหวะที่เลี้ยวเข้าซอย
ขับแท็กซี่ไปชนกับรถเก่งที่อยู่หน้าปากซอยแบบนี้ค่ะ
นายธานินคนเจ็บเขาก็เลยเดินไปที่อู่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปร้อยเมตร
ไปหาเจ้าของอู่ให้มาดูรถที่ชนพอไปถึงเจอลูกเจ้าของอู่
ลูกเจ้าของอู่ก็ด่า ว่าเอารถไปชนมาอีกแล้ว สามวันชนไปสองครั้ง
พูดเสร็จปุ๊บเอาเก้าอี้ไม้ฟาดหัวจนเลือดอาบเลยค่ะ
จากนั้นเพื่อนคนขับแท็กซี่ด้วยกันก็เลยพาตัวนายธานินไปโรงพยาบาล
เนี่ยฟาดไปแบบเนี้ย อย่างที่บอกว่าหัวเนี่ยโดนเก้าอี้ไม้นะฟาด ครับ
ไม่อยากเอาเรื่องเอาราวเจ้าของอู่แท็กซี่เพราะผมก็เมาอะ
แล้วขับไปชนอะ แล้วเจ้าของอู่ก็เป็นผู้มีพระคุณกับผมด้วย

เขาก็ไม่ไหวกับเราเหมือนกันแหละมั้งดูทรงเขา เราก็เป็นฝ่ายผิดด้วยแหละ
ไม่เอาเรื่องดีกว่าสงสารแม่ครับเพราะว่าเขาก็เขาก็ดีกับผมอะนะ
ลูกชายเจ้าของอู่แท็กซี่คนก่อเหตุค่ะทีมข่าวของเราก็ไปคุยมานะคะ
นายวรวุฒิมะนาวหวานอายุสี่สิบเจ็ดแล้วเป็นลูกชายเจ้าของอู่แท็กซี่เป็นคนก่อเหตุ
เขาบอกกับทีมข่าวของเราว่าก็มันไม่ไหวจริง
กับพฤติกรรมของนายธานินคนขับแท็กซี่คนนี้
เมาแล้วขับรถไปชนคนอื่นบ่อยมากจนทางอู่เดือดร้อนไปหมด
เมื่อยี่สิบสี่ธันวาคมก็เพิ่งเมาแล้วขับไปชนคนอื่นจนเขาเจ็บอะ
จนที่อู่เนี่ยค่ะทั้งตัวลูกชายเจ้าของอู่กับตัวแม่เนี่ย
ก็ต้องจ่ายเงินค่าซ่อมรถจ่ายเงินค่ารักษาให้กับคนเจ็บเองทั้งหมด
เพราะว่าเมาแล้วขับประกันเขาไม่จ่ายไงคะ
แล้วเขาก็ยังให้โอกาสอู่บอกผมก็ให้โอกาสเขานะ
เมาขับแล้วชนไม่เป็นไรอู่รับผิดชอบให้ให้โอกาสใหม่
เอาใหม่อีกทีให้เช่ารถไปก็ไปเมาแล้วขับชนอีกอะ
เขาเลยโมโหมากสามวันชนไปสองรอบแล้วชนแต่ละครั้งเคลมประกันไม่ได้
เมาแล้วขับก็เลยรับผิดชอบจ่ายไปเป็นแสนแล้ว
ส่วนที่เอาเก้าอี้ไม้ฟาดหัวเนี่ยนะ

เพราะว่าเอาส่วนขาของเก้าอี้ฟาดไปเบา
แต่จังหวะที่ฟาดดันไปโดนเหลี่ยมของขาเก้าอี้พอดี
ก็เลยหัวแตกไม่ได้ตั้งใจแบบโอ้โหจะเอาให้เจ็บหนัก
แต่ไปโดนตรงเหลี่ยมเนี่ยตรงคมของเก้าอี้พอดี
วันนั้นผมร้อยเปอร์เซ็นต์ผมไม่ได้กินเหล้าเลยไม่ได้กินเหล้าเลยวันนั้นอะ
ว่าทำไมทำไมมันเป็นอย่างนี้สองเที่ยวสามเที่ยวแล้ว
ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้พูดแล้วอะไรเตือนแล้วไม่ฟัง
พูดดีดีแล้วก็ไม่ฟังกรณีเนี้ยถามว่ามันแรงเกินไปไหม
ไม่แรงหรอกแต่ว่าที่ว่าเห็นที่มันเยอะเพราะว่ามันโดนเหลี่ยมแค่นั้นเอง
คงไม่แล้วครับรับไม่ไหวครับเพราะว่าโอ้โหมันเยอะแล้วอะสองสามเที่ยวแล้วคน
ถ้าคนคิดจะปรับปรุงนะเที่ยวที่สองไม่น่าจะเกิดปัญหาแค่สามวัน
พี่ลองคิดดูหายแค่สามวันแล้วมันไม่ใช่ว่าเล็กอะมันโดนใหญ่ทั้งนั้นน่ะ

อืมด้านเจ้าของอู่ค่ะนางแก้วระดามะนาหวานก็เป็นแม่ของนายวรวุฒิคนก่อเหตุน่ะนะคะ
บอกว่าหลังเกิดเหตุก็ไปเยี่ยมไปคุยกับคนเจ็บจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ด้วย
ค่าทำขวัญให้ด้วยแม่ก็บอกว่าก็ยอมรับว่าลูกชายเป็นคนใจร้อน
แต่สิ่งที่ลูกชายทำไปแม่บอกว่ามันก็ไม่ได้เกินกว่าเหตุอะไร
เพราะคนขับแท็กซี่คนนี้เมาแล้วขับบ่อยจริงครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
แล้วถ้าขับไปชนคนตายขึ้นมาเธอจะทำยังไงเจ้าของอู่จะทำยังไง
ไหนจะต้องจ่ายค่าซ่อมรถค่ารักษาพยาบาลคนขับแท็กซี่คนนี้
ค่าใช้จ่ายที่ต้องรับผิดชอบกับฝ่ายคู่กรณีที่เขาเสียหายอีก
โอ้โหเป็นเงินหมดทุกอย่างตอนนี้ก็คุยกันแล้วกับคนขับแท็กซี่ที่เจ็บอะค่ะ
ก็ยังสงสัยคนที่เอาเรื่องนี้ไปโพสต์น่ะเป็นคนที่เขาไม่ได้รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง
ไปโพสต์ทำไมเนี่ยค่ะเจ้าของอู่ฝากถามมา ลูกโมโหมากๆเลยแต่แต่เราอะเรากับเมียเนี่ยและลูกสาวเนี่ยไปเคลียร์หมดแล้ว แล้วคนขับเนี่ยเขามาหาเรา คือคือเรียกได้ว่าคือ
ขอโทษเรา สิ่งที่เกิดขึ้นคิดว่าทำเกินกว่าเหตุไปไหมครับที่แบบต้องเอาเก้าอี้ตีหัวเลย อ๋อไม่เกินค่ะไม่เกินเพราะมันมันมันไม่ใช่ มันสองครั้งสองครั้งแต่ครั้งก่อนนั่นอีกนะมันมีอีกแต่มันเล็กน้อยอะป้าเป็นคน อภัยตลอด หลายครั้งเลย เป็นนี่เยอะเลยอะ ให้อภัยมาแล้วหลายครั้งเนี่ย แล้วค่าซ่อมเป็นแสนเลยนะ อืมคุณผู้ชมก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้ยังจะให้อภัยไหมอะ
เจ้าของอู่ยังจะให้เช่าแท็กซี่ไปขับอีกไหมอะจะให้ไหม
ได้สองมุมนะคือมุมนึงเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นโมโหมากขนาดไหน
คุณก็ทำร้ายเขาไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้าจะมองอีกมุมหนึ่ง

เนี่ยเอาละก็เจ็บหัวแตกอะเย็บสิบเอ็ดเข็มอะ แต่ค่าเสียหายต่าง
เจ้าของอู่แท็กซี่ก็ต้องไปไล่เบี้ยเอากับคนที่เมาแล้วขับอะ

ในการชดใช้ค่าเสียหายไปเพราะว่าผมไม่ได้ขับนี่
คุณเช่ารถผมไปแล้วคุณไปเมาแล้วขับ โอ้โหเนี่ย
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทางเจ้าของอู่รถแท็กซี่เขาบอกว่าเขาใจดีค่ะ
เขาก็พร้อมจะให้อภัยค่ะถ้าหากว่าจะมาเช่าแท็กซี่ไปขับอีก
ก็จะให้โอกาสอีกแต่ต้องเลิกดื่มเหล้าแล้ว
ต้องแบบไม่ดื่มเลยไม่ใช่แบบเมาไม่ขับนะคือต้องไม่ดื่มเลย
ถ้าเกิดดื่มอีกก็พอกันทีจบ
คือต่อให้ไม่เช่าอู่นี้นะไปเช่าแท็กซี่ขับที่อู่ไหนก็แล้วแต่